ปิดท้ายใครชอบทานแซลมอนบ้าง
ชอบค่ะ ชอบใช่ไหมคะ จริงๆแซลมอน original เนี่ยชอบมาก
ที่เขาแบบว่าเนื้อมันเด้งจริงเขาเกิดจากการแบบไปไหว้ทวนน้ำ
ใช้แรงเยอะไง ใช้แรงเยอะเขาเด้ง กล้ามเนื้อด้วยการบริหาร
เลยแบบกัดเข้าไปแบบ texture ดีความหนาแน่นของเนื้อเนี่ยกรุบใช่ไหมคะ
พาไปดูการไหว้ทวนน้ำของแซลมอนค่ะ
คุณผู้ชมสุดยอด ใช่ บนถนน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถนน นี่ถนน นี่ ถนนอุ้ย บนถนนเหรอ
โอ๊ยกลัวน็อกน้ำจังเลย เออนะ โอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
แต่ผ่านไปได้คุณผู้ชมเนี่ย มีมีหลายตัวที่ไปถึงฝั่งฝันแล้วนะคะ บางตัว
ไปไม่ถึงตรงนี้น้ำอาจจะแบบว่าน้อยไปหน่อย
ใช่น้ำอาจจะน้อยไปหน่อยแต่มีหลายตัวสังเกต

ใช่กำลังกระดึ๊บกระดึ๊บไป เรื่อยๆ นะคะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่แหละเออเป็นความ

ใช่คือเห็นแต่ไม่เห็นว่าเป็นถนนอะ อ่า

แล้วตัวนั้นคือแบบหมดแรงอยู่ตรงกลางถนน

ใช่ แต่ให้เห็นถึงแบบความสู้ชีวิตของเขา
จริงความมุมานะของแซลมอนนะคะ

เขาก็จะมีฤดูในการอบพยพย้ายถิ่นนะคะ
น้ำหนาวน้ำอุ่นใช่ค่ะ
ซึ่งก็นี่แหละแปลกก็มาแชร์กันบนเน็ตนะคะ
เพราะว่าข้ามถนนด้วยสำหรับแซลมอนฝูงนี้นะคะ
เขาก็มุ่งหน้าไปที่แหล่งวางไข่ในต้นน้ำ
ซึ่งก็ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรมาบริเวณถนนสายนี้เห็น
แล้วก็ต่างก็หยุดชะลอรถให้ฝูงปลาแซลมอนข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ซึ่งปลาแซลมอนเนี่ยจะอพยพว่ายทวนน้ำไปยังทะเลสาบน้ำจืด
หรือว่าปากแม่น้ำที่มีออกซิเจนสูงเพื่อไปวางไข่
ก่อนที่ตัวอ่อนจะฟักแล้วก็ว่ายน้ำกลับมายังทะเลนะคะ

ถนนเดิมนี่ปะ ขากลับอาจจะง่ายเพราะว่าน้ำไหล ไปทาง ทางเนี้ย น้ำไหลมา ฝั่งนี้